มาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้า
วันนี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
สุดสัปดาห์อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าหลายพื้นที่นั้นต้องเจอกับความแปรปวน
ลักษณะอากาศนะครับพายุฤดูร้อนมาพร้อมกับฝนที่ตกอย่างหนัก
ลมกระโชคแรงฟ้าร้องฟ้าผ่ามีลูกเห็บตกด้วย
ตอนนี้สถานการณ์ดังกล่าวจะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
โอกาสเกิดฝนยังมีอยู่แต่สิ่งที่ต้องจับตามองต่อจากนี้เป็นต้นไป
ก็คือเรื่องของอุณหภูมิที่จะไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้ภาพรวมอุณหภูมิทั่วไทยจากการตรวจสอบพบว่า
ที่เป็นแบบนี้เพราะว่ามูลอากาศเย็นที่ก่อนหน้านี้
อ่อนกำลังถอยร่นกลับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ถูกแทนที่ด้วยบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อน
หรือว่าหย่อมความร้อนนั่นเองสีแดงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะขนาดนี้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะทำให้
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาอุณหภูมิเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาดูจากกราฟิกนี้กันนะครับ
พื้นที่ภาคเหนือบางพื้นที่ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นๆอยู่อุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียส

ส่วนเที่ยงวันวันนี้ไปจนถึงช่วงเวลาประมาณบ่ายสี่โมงเย็น
อุณหภูมิไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียต
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศ
พรุ่งนี้ครับ บริเวณทางตอนบนของอีสานจะได้สัมผัสอากาศเย็นๆ
อุณหภูมิไม่เกิน ยี่สิบสองจุดเก้า องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนพื้นที่อื่นยังคงร้อนละอุเหมือนเดิม

เรื่องของกระแสลมยังคงไว้วางใจไม่ได้นะครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไปปกคลุมแล้วก็ไปสร้างความเสียหาย
หลายจุดในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง

พื้นที่ที่เสี่ยงต่อลมแรงยังคงมีอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

คือบริเวณที่มีกระแสลมที่มีความรุนแรงตั้งแต่ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
ในวันนี้นั้นจากการคำนวณอยู่แถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
พื้นที่ดังกล่าวต้องระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงด้วยนะครับ
ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง

บริเวณที่มีลมแรงนั้นจะไปอยู่บริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ตะวันออกรวมไปถึงพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับ

นี่คือการคาดการณ์เรื่องของกระแสลมที่อาจจะเกิดการกระโชคแรงได้ในระยะนี้
ส่วนนี้เป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นจากบริเวณอ่าวไทย

เอาความชื้นเข้ามาปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง

พื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

นั่นก็คือในบริเวณพื้นที่จังหวัดตราดจันทบุรี
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์กัน
ไปดูกันนะครับว่าในวันนี้แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย

จากการตรวจสอบเจ็ดวันหลังจากนี้เป็นต้นไป

การว่าสูงสุดนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียต
หลังกลางสัปดาห์ท้องฟ้าโปร่งนะครับแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษ
ไปต่อที่ภาคอีสานครับ
เช่นเดียวกันนะครับที่บริเวณจังหวัดนครราชศรีมา

หลังกลางสัปดาห์ครับในวันพฤหัสบดี
การว่าอุณหภูมินั้นอาจจะไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียต

สำหรับใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งลบบุรี

อุณหภูมินั้นจะสังเกตว่า สี่สิบเอ็ด องศานะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไปจนถึงวันศุกร์
โดยเฉพาะช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงถึงบ่ายสามโมง
ที่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกจังหวัดตราดอย่างที่ได้บอกไป
บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีโอกาสเกิดฝน
แล้วก็มีโอกาสเกิดฝนแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยทีเดียว
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสครับ
ที่ภูเก็ตครับในระยะนี้ใครที่จะไปอาจจะต้องระวังฝนกันหน่อยนะครับ
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์ยังคงมีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียตนะครับ

จึงทำให้แดดค่อนข้างที่จะแรงหน่อยในช่วงกลางวัน
อุณหภูมินั้นไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าสูงสุดนั้นจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียต
นี่คือการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่เราจะต้องเจอกัน

ใครที่อยู่ในห้องแอร์แล้วออกมาเจอสภาพอากาศที่ร้อน
นอกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมได้
ผ่านทางแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ